รวมไปถึงอีกหนึ่งประเพณีที่จัดเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกปี
เลยนะคะสำหรับประเพณีของชาวอาฮีจังหวัดเลย
นั่นก็คือประเพณีแห่ต้นดอกไม้คือยิ่งใหญ่มาก
อลังการมากมีประชาชนมีนักท่องเที่ยวไป

นายนัทวัฒน์สัญหาชยานันต์นะคะนายกอบตนาหีเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าการจัดงานบุญประเพณีแห่ต้นดอกไม้ของชาวตำบลนี้
สืบทอดกันมายาวนานหลายร้อยปีแล้วค่ะ
เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์สืบสารวัฒนธรรม
ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่
ซึ่งในวันที่สิบหกเมษายนของทุกปีเนี่ยนะคะ
ประชาชนชาวบ้านอาฮีเขาจะรวมตัวกัน
ทำต้นดอกไม้เพื่อมาบูชาต่อพระรัตนไตรนั่นเองค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเจ้าต้นดอกไม้ที่บ้านอาฮี
ลักษณะเป็นยังไงนะคะมาดูกันชัดเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพตามนะคะ
ต้นดอกไม้จะมีขนาดไม่ใหญ่มากนักค่ะ
รูปทรงจะเหมือนกับตัวขุนในหมากรุกไทยคุณนึกออกไหม

ความสูงก็ประมาณไม่เกินสองเมตร
คนแบกได้สบายเลยนะคะ
แต่ว่าจะมีการประดับตกแต่งดอกไม้แบบเต็ม
คือเขาก็เลยเรียกกันว่าต้นดอกไม้

ใช่เอาดอกไม้ไปประดับตกแต่งแล้วก็ใช้สี่คนแบกไปนะคะ

ซึ่งดอกไม้ที่จะนำมาตกแต่งก็จะหา

ไม่ว่าจะเป็นดอกคูณสีเหลืองนะ

ชาวบ้านก็จะไปรวมตัวกันที่วัดเมืองตูมธรรมาราม
ปีนี้ต้นดอกไม้มีทั้งหมดเกือบยี่สิบต้นค่ะ
พอได้เวลาเลิกงามยามดีไม่เกินบ่ายสองโมง
ก็จะแห่ต้นดอกไม้ออกมานะคะ
แล้วก็เริ่มเคลื่อนขบวนไปตามถนน
เขตชุมชนที่มีชาวบ้านนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านก็จะยืนคอยชื่นชมความสวยงาม
ของต้นดอกไม้ตลอดระยะทางสามกิโลเมตรเลย

พอมาถึงลานวัดสิริมงคลนะคะ
ก็จะแห่ต้นดอกไม้รอบอุโบสถ
แล้วก็นำต้นดอกไม้มาวางเรียงกัน
เพื่อกล่าวคำถวายต่อพระรัตนไตรพร้อมกัน
ประเพณีนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีท้องถิ่น
เฉพาะของในจังหวัดเลยเลยนะคุณนะ

เพื่อความเป็นสิริมงคลของประชาชนในท้องถิ่น
แล้วก็จัดขึ้นมาเป็นร้อยปี
อย่างที่บอกนะคะชาวบ้านก็มารวมตัวกัน
จัดกิจกรรมเพื่อความสนุกสนาน
เพื่อความเป็นสิริมงคลของชุมชนด้วย